วีรกรรมของคนหัวร้อนตามท้องถนนมันก็มีให้ได้เห็นเรื่อยนะครับ
บอกไว้ตรงนี้ก่อนคิดจะทำอะไรต้องใช้สติให้ดี
เพราะทุกวันนี้กล้องมันเต็มไปหมด
ไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิด กล้องหน้ารถ กล้องหน้ารถ
หรือว่ากล้องมือถือ โทรศัพท์มือถือ
แล้วเนี่ยที่บันทึกเอาไว้ได้ไปเจอกับวีรกรรมของคนหัวร้อนที่ใช้รถใช้ถนน
หัวร้อนอย่างเดียวไม่พอลงมาหาเรื่องชาวบ้าน
เหตุผลหลักผมมองว่าน่าจะเพราะมึนเมา

น้าขับรถไปเถอะค่ะ แล้วมึง
มา กูอะ ก็คุณน้าขับอย่าง
ตบปากแตกเลย พี่อะพี่ไม่เป็น

พี่พี่พี่ขับ พี่พี่ไม่เอาพี่ไม่เอาพี่พี่ไม่เอา

เขาเมามากเลยอะ

ผมบอกแล้วไงพี่อย่า เลขหนึ่งเก้าหนึ่ง

ก่อนใจเย็นพี่
พี่อะ เฮ้ย รถผมพี่ทำอะไร พี่ทำอะไรรถผม เดี๋ยวเคลียร์ เอาเดี๋ยวมึงกูเจ็บหมดเลย พี่ทำอะไรรถพี่มาค้ำคอผม พี่ใจเย็น เฮ้ย เอาเดี๋ยว

เจ็บหมดแล้วอะ ตอนหลังไม่ไหวแล้ว
เจ็บหมด แล้ว เออมันเจ็บหมดแล้วอะ

อย่างที่น้องใบตองบอกกลางจนเจอดี
คือเรื่องของเรื่องเนี่ย
คนขับที่ลงมา

น่าจะลักษณะเมา แล้วขับแบบว่า ค่ะ

แล้วก็มีลักษณะเหมือน
มีถ้อยคำที่ไม่ดี

แล้วก็ให้ข้อมูลว่าเหตุเกิดที่เมื่อคืน
เขตเทศบาลนครสวรรค์เธอไปถ่ายคลิป

แล้วก็ลงมามีเรื่องกับผู้ชายที่ขับขี่มอเตอร์ไซค
ฝั่งตรงข้ามคือตอนแรกมีเรื่องกับคนอื่นก่อนนะ ค่ะ

มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาห้ามเอาไว้

ที่มีเรื่องชกต่อยกับคนที่เมามา

ในโลกโซเชียลเขาฮิตฮอตมากเลย

ก็เลยสุดท้ายไปมีเรื่องกัน
ถ้าเป็นผมมีคนมาบอกว่ารูปหล่อนักนะ

แต่สุดท้ายคือด้วยความที่ว่าคงจะพูดประชดประชัน

พุ่งปรีเข้าไปหาผู้ชายที่เป็นพลเมืองดี
ที่จะมาปกป้องผู้หญิงนะชกต่อยกันอยู่สักพัก

กลิ้งลงไปกับพื้นเจอเตะก้านคอเข้าไปอีกหนึ่งที

ไม่ได้เมาเหล้าอย่างเดียวไม่ได้เมาหมัดด้วยน้องใบตอง

แต่ทีนี้ พอจบเนี่ย
มันเหมือนจะจบแล้วนะก็คือมีเรื่องกับคนแรกไปแล้ว

แต่ก่อนหน้าที่จะเดินไปตรงนั้นเขาไปผลัก
ไปผลักรถที่เขาให้บริการส่งอาหาร

คนขับรถคันนั้นมอเตอร์ไซคันนั้น
เขาก็ไม่พอใจดิ เขาก็ขึ้นเหมือนกันเอา ขึ้นเลย
ทำลายทำลายรถเขาทำไม
ไม่ยอมนะตะโกนบอกให้ลงมาเคลียร์

คนที่ขับมอเตอร์ไซค์ส่งอาหารเนี่ย
ครับบอกว่าเฮ้ยลงมาก่อนจะเอายังไง โอ้แล้วดูดูขับหนีไปเลยนี่อันตรายนะดีไม่ ทำแบบนี้ได้ยังไง
ล้อไม่เหยียบเท้าเข้าไปก็ชี้หน้าด่ากันพูดคุยกันอยู่พักนึงพี่จะลงมาไหม
ไอ้คนขับก็บอกว่าอะเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไป สักพักหนึ่งขับหายไปเลย อืม หนีไปเลยเนี่ย
แต่ยังไงซะนะครับคนที่ถ่ายคลิปก็คือคุณนุ่นเนี่ยเป็นผู้หญิงนะ
เธอบอกว่าเธอกับเพื่อนก็ไม่ได้เข้าแจ้งความอะไร
อันนี้ต้องระวังแล้วก็ต้องฝากไปยังคุณตำรวจ
ถ้าเกิดว่าดูเห็นแล้วเนี่ย
บางทีเจอกับคนที่มีพฤติกรรมเมาแล้วขับเนี่ย

เจ็บหมดแล้วเป็นคำฮิตกันไปเลยนะฮะ